อันนี้เมื่อวันที่เก้าตุลาคมค่ะคุณผู้ชมประมาณตีห้าตำรวจสภบ้านเป็ดเนี่ย
ได้รับแจ้งว่าพบศพนะคะนายพนมทิพย์รัตนมงคล
เป็นเจ้าของร้านขายมือถือที่ตลาดประตูน้ำจังหวัดขอนแก่น
ถูกยิงสามนัดเสียชีวิตสภาพที่มือซ้ายกำสร้อยคอทองคำ
มือขวากำพระเลี่ยมทองเสียชีวิตอยู่หน้าทางเข้าสนามบินขอนแก่น
คุณผู้ชมน่าจะจำได้อยู่ที่ จังหวัดขอนแก่น
ทางเข้าสนามบินทางเข้าสนามบินนะคะ
ที่จ่อยิงอะ ใช่ค่ะกล้องวงจรปิดเนี่ย
จับภาพ ใกล้กับจุดเกิดเหตุเลยนะคะเห็นผู้ชายสองคน วิ่งหนีไป
เห็นเห็นผู้ตายเนี่ยหนีผู้ชายสองคนก่อนที่จะถูกยิงล้มลง
แล้วเขาก็สืบสวนจากตรงนี้ค่ะจนพบว่าผู้ตายเนี่ยไปเสนอขายรถกระบะ
ซึ่งเป็นรถหลุดจำนำให้กับนายพันธรัฐหรือว่าไนโก้ผู้ต้องหานี่แหละค่ะ
วันนั้นก็มีการนัดจะส่งมอบรถกันตรงทางเข้าสนามบินขอนแก่น
ผู้ต้องหาเนี่ยมากับนายจิราวุฒิหรือว่านายเบ้นแล้วจังหวะนั้นเนี่ย
นายพันธรัฐก็เอาอาวุธปืนยิงใส่นายพนมจนเสียชีวิตตรงหน้าทางเข้าสนามบินนี่แหละค่ะ
แล้วก็ขี่รถกระบะคันของผู้เสียชีวิตนี่หลบหนีไป
จอดทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลเขมราชข้ามหนีไปที่ฝั่งสปปลาวนะคะ
นายพันธรัฐเนี่ยอ้างว่าแค้นใจเรื่องการซื้อขายรถเพราะว่าซื้อขายกันมาหลายคันแล้ว
จนมีหนี้สินค้างกันหลายแสนบาทแต่ว่าตกลงกันไม่ได้
เขาจะเอารถหักหนี้ผู้ตายก็ไม่ให้ก็เนี่ยค่ะทำให้โมโห
ก็เลยยิงอีกฝ่ายหนึ่งจนเสียชีวิตค่ะตำรวจสภบ้านเป็ดรวบรวมพยานหลักฐานและออกหมายจับผู้ต้องหาห้าคนนะคะ
สำหรับคดีนี้ความผิดฐานร่วมกันปล้นทรัพย์โดยใช้ปืนยิง
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะและร่วมกันมีใช้อาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และนายจีราวุฒิเนี่ยหลบหนีข้ามไปยัง
สปลาวก็มีการประสานทางการสปลาว
ให้ช่วยติดตามจับกลุ่มทั้งสองคนแล้วก็เมื่อวานนี้เขาก็จับได้
ก็นำมาส่งมอบที่ด่านตมจังหวัดหนองคายค่ะ